แม่บ้านประจันบาน
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ช่วงเวลาแห่งความสวยแล้วก็ซอกแทรกเรื่องราวต่างนะ

อยากให้คุณผู้ชมนะคะติดตามเหมือนเดิม
เพราะว่าวันนี้นะคะวันศุกร์เราจะอยู่กับผู้ชายในฝันค่ะ
และวันนี้นะคะผู้ชายก็อยู่กับเราเต็มเหนียวเลยค่ะ
ในสองช่วงด้วยกันมาทั้งทีต้องแบบ

ใช่ ควักออกมาจับได้จับควัก
เป็นท่าพี่ใหม่เจริญปุระเลยอะ
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์

ทำไมท่ามันแบบว่ามันเยอะมากเลยคุณน้อง

เปิดตัวสักทีเนี่ยสื่อเขาถามมาเยอะแล้วเนี่ย ไม่ใช่นี่คุณพี่ถามถึงไปคนแรกใช่ไหมล่ะ จะไม่ได้ อ๋อเหรอ ก็กะจะเนียนๆไง แหมนางก็ไม่หลุดนางก็โอเคสติสตังอยู่ครบ ที่ถามไม่ใช่อะไรเพราะว่าประเด็นประจันบาน อยู่ครบ
จะทำให้สาวลองนึกถึงการพบกันสองต่อสองในครั้งแรก

หรือว่าแบบทำไมถึงหนุ่มคนนั้นไม่สารต่อความสัมพันธ์กับ
เพราะว่าการเดทครั้งแรกของเรานะคะ อาจจะเป็นเดทครั้งสุดท้ายก็เป็นได้

คุณต้องให้ความใส่ใจสำคัญทุกรายละเอียด
เออแต่ว่าน่ากลัวปนถูกต้องนะ

ก็อย่างที่บอกไปไงตั้งแต่เปิดรายการเมื่อกี้นี้นะ
ว่าการเดทครั้งแรกเนี่ยนะกับผู้ชายเนี่ยจริงแล้วเนี่ย

เพราะมันเป็นการเกี่ยวกับการสื่อสารล้วนอะ

คนเนี่ยมาเริ่มทำความรู้จักกันตอนแรกคือแบบ

ถ้ามันต้องเหมือนการวางหมากเลยนะ

ถ้าเดินเกมผิดอะไรอย่างนี้มันก็จบไง

ถ้าสมมุติแบบเดทครั้งแรกลุกคาดได้นี่สุดยอด

นี่มันสี่สิบกว่าปีมาแล้วนะ
ฉันเป็นคุณยายวรนาศเหรอ

แล้วไงเราต้องแบบทำตัวน้อย

เราไปฟังจากประสบการณ์สาวคนอื่นบ้างนะคะว่า
หลังกลับจากไปเดทกับหนุ่มเนี่ย
อะไรที่จะไม่ทำเด็ดขาด

หลังจากที่เราไปเดทกับผู้ชายครั้งแรกอะไรอย่างนี้

มันดูแบบน่าเกลียดมากอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็แบบอาจจะเป็นเพื่อนกันต่อไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ควรที่จะแอบกินเพื่อนเขาค่ะ
เพราะว่าเราก็ต้องคุยกันสองคน
เราต้องเปิดใจให้แค่สองคนนะคะ
คงไม่ควรโทรนัดว่า
ครั้งต่อไปควรจะมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
เพราะว่าก็ต้องคุยกันไปเรื่อยก่อนนะคะ
ถ้าเกิดอยากเจอก็คงจะมาหากันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ควรทำอะไรมากที่สุดก็คงไปเดทกับเพื่อนของคนคุยอะค่ะ
เพราะว่ามันก็ไม่ดีใช่ไหมที่เราไปทำให้แบบ

ถ้าในทางที่ดีก็คงเป็นเอาคนอื่นดีกว่าอย่างเงี้ย

ไม่ควรจะแบบว่าไปนัด ต่อกับเพื่อนเขา
ซึ่งเป็นเพื่อนในกลุ่มเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอ่อเปิดตัวใน เฟซบุ๊ก นะคะว่าเป็นแฟนกันเลย
เพราะว่ามันเพิ่งเป็นครั้งแรกอะค่ะ

ต้องศึกษาดูกันก่อนนะคะ
บางทีถ้าเกิดว่าเราไปเปิดตัวเลยมันเหมือนเราใจง่ายเกินไปอะไรประมาณนี้ค่ะ
นั่นไงสาวนี่ไม่ใช่ย่อยเลยนะ
มีการลุกการรับเกิดขึ้นไม่ให้หนุ่มจับทางได้

มันต้องมีเสน่ห์นะใช่เรื่องนี้มันเรื่องที่แบบผู้หญิงทุกคนมันจะมี
แต่ฟังจากสาวเขาเมาส์กันไปแล้วเนี่ยนะ
มาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องสำคัญมากๆเลยห้าอันดับที่สาวๆไม่ควรทำหลังจากเสร็จสิ้นการออกเดทแล้ว โอเคงั้น

ฮัลโหลแล้วครั้งหน้าไปที่ไหนดีอะ

จะมีหรือเปล่ายังไม่รู้ให้ผู้ชายเป็นคนชวน
เรื่องนี้ผู้หญิงไม่ควรที่จะรีบชวนก่อน

ลงรูปไอจีวันนี้แฟนฉันจับมือนู่นนี่

เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้กับเพื่อนเหมือนกัน

เฮ้ยทำไมเขาต้องรีบแบบเอาลงด้วยอะมันดูแบบผู้หญิงอะต้องการเขาเกินไป เออมันดูแบบประกาศให้โลกรู้เกินไป อย่างเงี้ย
แล้วทำให้ผู้ชายแบบไม่ชอบอย่างเงี้มันรู้แล้วไงว่าจีบติดแน่นอนมันไม่มีการลุ้นไม่มีอะไรต่อไปแล้วอะ
ต้องให้แบบน่าค้นหานิดนึงอย่าเปิดตัวแรงนะคะ
ก็คือถ้าเกิดอะไรที่มันเริ่มแรกเนี่ยเราก็ต้องค่อยดูค่อยศึกษากันไปเนอะ
ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงกับเราถูกไหม
อันดับที่สามเดทกับเพื่อนของเขา
ไม่ได้นะอย่างนั้นเนี่ยมีทริคนิดนึงมาฝากคุณผู้ชมด้วย
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราก็ชอบเพื่อนของเขาเหมือนกัน

มันหล่อมากแล้วเขาก็เหมือนแบบมีใจนิดนึง
อ่าก็ต้องเคลียร์คนแรกไปก่อน
ว่าแบบว่าเออเราเป็นเพื่อนกันเถอะหรืออะไรอย่างนี้

เคลียร์ให้ชัดเจนเป็นคนไปนะคะ
หรือรอระยะเวลาสักให้มันทิ้งช่วงนิดนึงไม่น่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะจะได้สบายใจด้วยนะ

นั่นก็คือหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย

คือไม่รับสายไม่โทรหาไม่ใดเลย
ต่อให้เดทครั้งแรกเราไม่ถูกใจเขาเนี่ย

ควรที่จะเป็นเพื่อนกันแล้วก็รักษาจิตใจน้ำใจกันนะ

คืออย่างน้อยเป็นเพื่อนกันก็ได้แล้วบอกเขาว่าแบบเออ
ผู้ชายเขารับรู้ได้เองอะว่ามันจีบไม่ติดอะไรเงี้ย ใช่แล้วค่ะอันดับที่หนึ่ง เฮ้ย บอกแล้วรักเลยเหรอ สารภาพรัก เพิ่งเดทปุ๊บกลับมาเฮ้ย เราว่าเรารักเธอ จริงๆคำว่ารักเนี่ยควรจะเก็บไว้ใช้ตอนที่รักจริงๆ โหแรง

คือไปเดทครั้งแรกชอบดีกว่าไหมถูกใจ
แต่จริงคุณก็ควรที่จะเรียนรู้เขาแบบ
ให้เราเรียนรู้อย่าเพิ่งรีบสารภาพรักนะ
ใช่ค่ะพูดเลยนะว่าถ้าเกิดว่าเดินหมากผิดเนี่ยนะ

หมากเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร
ช่วงหน้าค่ะหนุ่มคนนี้นะคะออกเดทมาแล้วหลายรอบ

ใช่เราต้องแบบไปทำเคล็ดลับของเขาว่าแบบ
เฮ้ยทำไมถึงแบบดูฮอตขนาดนี้
นั่นน่ะสิ ค่ะ ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ ค่ะ